เหตุนี้ฮะตำรวจทางด่วนเขาก็ขอตรวจรถกระบะป้ายแดงคันหนึ่ง

แต่ทีนี้รถกระบะป้ายแดงคันนี้ขับหนีเลย
ตำรวจคว้าหลังรถไว้แล้วก็ถูกรถลากตัวไปด้วย
และตำรวจบาดเจ็บแขนหักถึงสามท่อน
นี่คุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์นี้
รถกระบะป้ายแดงเข้าด่านแล้วนะฮะเข้าด่านเก็บเงินแล้ว

บอกว่ามาตรงนี้หน่อยเดี๋ยวมาหยุดหน่อยตรวจกันหน่อย
ปรากฏว่ารถกระบะป้ายแดงคันนี้
นี่เหมือนจะจอดนะพอเลยไม้กั้นมาแล้วเนี่ย

และตำรวจเดินมาถึงแล้วนะฮะกะจะตรวจค้น
คนขับเปิดประตูรถลงมาเหมือนแสดงความบริสุทธิ์ใจให้ตรวจ
แต่สักพักหนึ่งฮะขณะที่ตำรวจกำลังตรวจ
ค้นบริเวณเบาะหลังฝั่งคนขับ
ผู้ชายคนนี้รีบขึ้นบนรถ
แล้วจากนั้นคุณเร่งเครื่องหลบหนีออกไปเดี๋ยวดูนะ
แล้วก็กระชากตัวของดาบตำรวจลายนี้ลากไปกับพื้นถนน
น นี่ตอนนี้กำลังตรวจหลังรถนะ
โอ้โหนี่ ดาบตำรวจเขาติดรถไปด้วย
แล้วเขาก็ถูกทิ้งไว้แบบนี้ควันดำขโมงเลยนะฮะ
ปรากฏว่าดาบตำรวจนายนี้ล้มกลิ้งจนได้รับบาดเจ็บ
แขนขวาหักไปสามท่อน
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ด่านเก็บเงิน
บนทางด่วนบุรพาวิถีขาเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ
ดาบตำรวจที่รับบาดเจ็บก็คือดาบตำรวจวัชริน
ศักดิ์สุริยะวงศ์ตำรวจทางด่วนบุรพาวิถีนะฮะ
พันธุ์ตำรวจโทรัฐวัฒน์อยู่พัฒน์หัวหน้าศูนย์
จัดการการจราจรทางพิเศษบุรพาวิถีเปิดเผยถึงกรณีนี้
บอกว่าขณะเกิดเหตุนั้นดาบตำรวจวัชรินได้ปฏิบัติหน้าที่
อำนวยความสะดวกจราจรอยู่บริเวณนั้นแหละฮะ
แล้วก็ได้พบรถยนต์กระบะสีขาวสี่ประตูฝากระโปรงสีดำ
ป้ายทะเบียนป้ายแดงเนี่ยพอพึ่งสี่สี่ศูนย์เจ็ดลักษณะคือแต่งซิ่ง
ล้อมันล้นตัวถังคุณคือล้อมันใหญ่แต่งซิ่งแหละฮะ
ระหว่างที่ตรวจสอบปรากฏว่าคนขับรถขึ้นรถแล้วก็เร่งเครื่องหลบหนี
จนดาบตำรวจวัชรินนะฮะก็นี่บาดเจ็บนะครับ
ล่าสุดหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล
คนขับกระบะป้ายแดงรายนี้นะคุณนะในคลิปเนี่ยได้ติดต่อมอบตัวกับตำรวจแล้ว
โดยผู้เป็นแม่พาลูกชายมามอบตัวกับตำรวจสพบางแก้ว
ผู้ที่ขับรถกระบะคันนี้คือนายวรรณหรือว่าอามบัวเมืองอายุ ยี่สิบหก ปี
โดยเขาให้การว่าไงรู้ไหมคุณ ให้เหตุผลว่าไงรู้ไหม ค่ะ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
รามคำแหงแล้วก็นั่งแท็กซี่กลับมาหลบอยู่บ้านเพื่อน

บอกว่าเห็นคลิปอะไรต่างนานาเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะลูก

เรื่องต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาเลยฮะ
ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่
เป็นเหตุให้พนักงานได้รับบาดเจ็บสาหัส
บันทึกทำประวัติก่อนปล่อยตัวชั่วคราวไป
เนื่องจากผู้ก่อเหตุมามอบตัวด้วยตัวเอง

ซึ่งพนักงานสอบสวนจะเรียกมาสอบปากคำอีกครั้ง
เพื่อรวบรวมหลักฐานส่งฟ้องศาลต่อไป